ส่วนก่อนหน้านี้กรณีที่มีการแชร์คลิปแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ
กรณีที่ตำรวจจราจรสนบุคโลคล้ายๆกับว่าใช้มือไปตบที่ศีรษะคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์
วันนี้ทั้งสองฝ่ายเคลียร์ใจกันได้แล้วนะคะ
ตำรวจเองก็บอกว่าไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุแล้วก็ยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้ด้วยค่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
จากกรณีที่มีกระแสข่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
กรณีคล้ายกับว่าใช้มือไปตบศีรษะของนายนิติพงศ์กุลพิพัฒน์อายุ สิบเก้า ปี
ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์จนล้มเนี่ยนะคะซึ่งก็ได้รับรายงานเรื่องนี้แล้ว
ยืนยันว่าตำรวจถ้าทำเกินกว่าเหตุก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
โดยนายอธิพันธ์กุลพิพัฒน์อายุ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นพ่อของนายนิติพงศ์
บอกว่าก็ได้ดูคลิปแล้วแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะคนนี้ค่ะ
ได้เดินทางมาแถลงข่าวกับตำรวจด้วยนายอธิพันธ์บอกว่าได้พูดคุยกับลูกชาย
แล้วทราบว่าในวันเกิดเหตุนายนิติพงศ์ซึ่งเป็นลูกชาย
รีบไปฝึกงานต่อโดยไม่ทันระวังด่านตรวจของตำรวจ
ก็เลยหักรถจักรยานยนต์หลบเจ้าหน้าที่คนแรก
แต่ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่อีกนายยกมือทำท่าทางให้หยุดรถ
แต่ว่าตัวเองนั้นเบรกไม่ทันหน้าของลูกชายก็เลยไปถูกมือของตำรวจ
ซึ่งก็เป็นภาพตามที่ปรากฏก่อนหน้านี้นะคะ
ส่วนตัวก็ได้มีการพูดคุยกับตำรวจในคลิปแล้ว
ทราบว่าก็ไม่ได้ตั้งใจขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะนี้ตัวเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความกับการทำหน้าที่ของตำรวจ
รวมถึงฝากเตือนประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน
หากพบเจอด่านตรวจก็ช่วยลดความเร็วลงหน่อย
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ขณะที่พลตำรวจโทสานิทยังบอกด้วยว่า
เรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำความผิด
หรือว่าทำเกินกว่ากฎหมายที่กำหนดได้
เน้นย้ำว่าให้ตำรวจปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความสุภาพอ่อนโยนให้มากที่สุดค่ะ